ต่อกันที่เรื่องราวของแดดดีพวกเรากันไว้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าเนี่ยตอนนี้คนในวงการการเมืองเนี่ยนะแทบจะกลืนมาอยู่ในวงการบันเทิงกันหมดแล้ว
เพราะอะไรความฮอตไม่ต่างจากซุปตาบ้านเราเลยจ้า
อย่าว่าแต่แฟนคลับตามกรี๊ดเลยคุณผู้ชมค่ะ
ศิลปินเนี่ยเขาเจอนักการเมืองที่เขาชื่นชอบเขายังตามกรี๊ดไม่ไหว
คุณผู้ชมนี่ค่ะดิฉันพูดไม่ผิดนะไม่รู้ว่าใครเป็นแฟนคลับใครจริง
ภาพนี้เป็นภาพงานคอนเสิร์ต อาร์ เอส Hit Journey
รวมตัวศิลปินยุค เก้าสิบ ของ อาร์ เอส ไว้แน่นเวทีเลย

ซึ่งแดดดี้ปุ่นสิทธาธิวารีนักการเมืองชื่อดังเนี่ยเขาก็ไป
ไปเกาะขอบเวทีด้วย
ใช่ค่ะแล้วช่วงสุดท้ายที่ศิลปินออกมาร้องเพลงรวมตัวกันเนี่ย

พอเดินผ่านจุดที่แดดดี้ยืนอยู่เนี่ย
ก็โบกไม้โบกมือนะพี่ลิฟต์พี่ออย
พี่ดังพันกรพี่หนุ่มสอนราม

ใช่ทุกคนยกมือไหว้แล้วแบบรีบเข้ามาแบบโบกไม้โบกมือทักทาย พี่ดังพันกร เหมือน เหมือนญาติ
ยิ้มหวานเลยคุณผู้ชมนี่หลายคนรวมไปถึงพี่ทัศน์นะพี่เต๋าสม
ชายดุดันนี่ถึงกับลงไปกอดเลยอะคุณผู้ชมค่ะเนี่ย ไม่ธรรมดานะ ใช่ค่ะศิลปินบางคนก็ พี่เต๋า แบบนี้กับใคร พี่หนุ่มสอนรามคนนี้

โหแดดดี้ปุ่นแดดดี้ปุ่น

หนุ่มหล่อขั้นเทพนี่พี่โดมปกรณ์ลำคุณผู้ชมค่ะเนี่ยดูสิ
วินาทีแรกที่เจอคุกเข่าเลยแบบนี้เอามือตบอกเลยคือชอบมาก
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมไปแล้วนะหนึ่งรอบกลับมาอีกจ้ะ
กลับมาเพื่ออะไรเอามือถือขอถ่ายรูปหน่อย
ฟี่บนเวทีแบบนี้เลยเก็บไว้เป็นที่ระลึก
หลังจบคอนเสิร์ตปุ๊บโอ้โหมีแฟนมารอถ่ายรูปกันเพียบเลยคุณผู้ชม

เป็นคนดังจริงนะคะนี่ถ้าไม่ติดว่าเลือกตั้งเสร็จไปแล้ว
เห็นภาพแบบนี้ต้องคิดว่าไม่เป็นเวทีหาเสียง
ก็ต้องเป็นเวทีดีเบตใช่ไหมพี่แจ๊ค

ศิลปินอยู่ได้ด้วยเสียงปรบมือ
นักการเมืองอยู่ได้ด้วยกำลังใจจากทุกคนเช่นเดียวกันครับ

ปรบมือ Daddy หล่อมาก น่ารัก สุด ยอด เลยนะคะ
ช่วงนี้การเมืองร้อนแรงไปต่อกันดีกว่า

แดดดี้สิทธาเป็นไง พิธา

นอกจากแดดดี้สิทธาแล้วมีแดดดี้พิธา
ด้วยว่าที่นายกพิธานั่นแหละค่ะ
แต่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ

คลิปนี้คนบันทึกภาพก็คือคุณตายชุติมา

เป็นภาพที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มของแดดดี้ทิมนะคะ

ไปร่วมชมการแสดงของลูกสาวน้องพิพิมนั่นเองค่ะ
ไปยิ้มไปภูมิใจอะเนาะ
น้องเนี่ยก็โชว์เล่นโอคูเลเล่บนเวทีไง
ดูสีหน้าสีตาคุณพ่อซะก่อน
มองลูกสาวด้วยความภาคภูมิใจ

ที่จะบันทึกภาพนี้ไว้ไม่ได้จริง
แล้วคลิปนี้นะคุณผู้ชมในติ๊กต๊อกของคุณตาย
คนดูเข้าไปหกล้านวิวแล้ว

รูปเห็นแค่ข้างเนี่ยเท่านี้เลย
แต่เราก็รับรู้ได้ถึงฟิลถึงอารมณ์ของแดดดี้เขานะว่า
เขามีความสุขแค่ไหนเขาชื่นใจแค่ไหน

เอาอูคูเลเล่มาดีดโชว์แบบนี้

จากจะเชียร์ให้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิมแล้ว

ที่แม้ความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาจะจบลงนะ
แต่การทำหน้าที่พ่อและแม่ให้น้องพี่พิมเนี่ยไม่มีขาดตกบกพร่องเลยค่ะ
ยังพากันส่งกำลังใจให้กับวัดที่นายกด้วยนะคะ

ก็ยังหาเวลามาอยู่ในโมเมนต์สำคัญของลูกสาวด้วย

ลูกสาวคนนี้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะ
เออสุดไปเลยนะคะ